ลอยโคมยี่เป็งมิติมิ มิติใหม่ ที่เขาบอกว่าไม่กระทบเลยนะ อืม
บนฟ้าชุมชนจะไปตกในบ้านเรือนประชาชนไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วครับ
มิติใหม่ที่ว่านี้นะครับเป็นการเอาโคมยี่เป็งหรือโคมลอยล้านนาเก้าสิบเก้าลูกนี่ฮะ
เอาก็ลอยอยู่ในเบิร์ตไม่ครับเขาแขวนครับ
แขวนประดับไว้อย่างสวยงามเห็นไหมกลางหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับ
หนองบัวพระเจ้าหลวงสถานที่จัดงานประเพณียี่เป็งที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ครับ
ให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ละลึกกัน
แทนการปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าซึ่งอาจจะทำให้เกิดเหตุไฟไหม้
กระทบต่อเรื่องของเครื่องบินโดยสารได้
นอกจากนี้นะครับในงานยังสร้างอุโมงโคมไฟยาวห้าสิบเมตรนะครับ
ตกแต่งเป็นสาราแปดเหลี่ยมด้วยโคมไฟล้านนานี่ครับโอ้โหสวยจริง
นี่ถ้าไปยืนนะ โอ้โหแล้วถ่ายรูปนะ โอ้โห
นี่ครับใครไปร่วมงานก็สนุกสนานกันเต็มที่
งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ
แม่ค้าที่เตรียมขายกระทงบอกว่าตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า
ก็ต้องงดจัดงานประเพณียี่เป็งหนองบัวพระเจ้าหลวงสองปีแล้ว
ปีแล้วพอปีนี้หวังว่านักท่องเที่ยวนะ
จะมาลอยกระทงกันที่นี่มากันเยอะเลยนะ
แม่ค้าเขาชวนฝากชวนมาครับคุณผู้ชมครับ